ออกไปเล่นน้ำนอกบ้านแหมช่วงนี้นอกจากร้อนและยังแดดแรง
หมวกสักหน่อยนะคะเพราะว่าโรงงานที่จังหวัดนครราชศรีมา
เขาสร้างมูลค่าเพิ่มกับหมวกไม้ไผ่
ด้วยการเอาผ้าลายดอกสวยมาเย็บเติมเข้าไป
นี่สร้างมูลค่าสวยนะสร้างมูลค่าให้หมวกใบนี้จากปกติอันหลักสิบ
พอมีดอกเข้าไปเป็นร้อย สวยผ้าสวยมากชื่อว่าหมวกทองกวาวค่ะคุณขา ใส่แล้วเป็นทองกวาวเลย โอ้โห ครับ เออจริงๆเหมือนนางองค์นางเอกในละครอะ ใช่ ผู้หญิงใส่
ทองกวาวคุณชนะใส่เหมือนไอ้ฉ่ำไอ้แฉะเลย อ่าไอ้ ฉ่ำฉ่ำฉ่ำแฉะนี่เป็นแมวใช่ไหมคะเป็นแมว อ๋อเหรอ เอาถ้าใครอยากได้นะคะไปที่โรงงานสนั่นผ้าใบอำเภอท่าอ่างเอ่อตำบลท่า อะถ้าฉ่ำแฉะมันควาย
โชคชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ คุณทองขันพันมณีเจ้าของโรงงานเนี่ยเขาบอกว่าปกตินะ ตัวเธอเองสวมหมวกป้องกันแด

๓๕๐บาท๑๔๙บาทและกระเป๋า๙๙บาทค่ะ
ใครที่อยากได้นะเห็นแล้วชอบมากเลย

ไปเพิ่มความดอกไม้สดใสให้กับตัวเอง

มันแบบบานออกมาอย่างนี้

เออชอบกระเป๋าบางคนก็ชอบกระเป๋าดูแล้วเนี่ยดี
โทรสั่งได้แล้วถามพี่เขาว่าส่งออนไลน์ได้ไหมเนาะเออลองถามดู แม่ผมน่าจะชอบนะตอนนี้น่าจะ
นั่งดูตาลุกวาวแล้ว แม่ผม น่าจะกดแล้วแหละ
จะตำแล้วแหละตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้คุณแม่คุณแม่ของคุณโทรหาคุณทองขันแล้วเรียบร้อย น่าจะตำเรียบร้อยแล้วแล้วเห็นเบอร์โทรชัดขนาดนี้แม่ผมไม่
นี่เราขึ้นเบอร์โทรค้างนานมากเลย สังเกตไหม ไอเดียดีเพิ่มมูลค่า ใช่ไหมแม่ แล้วแต่แม่นะ แล้วแต่แม่ ใช่
สักพักเดี๋ยวไลน์มาตามไปจ่ายให้ด้วย